ไปดูงานนี้กันบ้างเขาบอกว่างานใหญ่
เขาเรียกว่างานสวดพานยักษ์วัดดังนครปฐมที่ไหนอะ
วัดสว่างอารมณ์
แต่ละคนในอาการอย่างนี้เลยพูดง่ายภาษาชาวบ้านของขึ้น
อารมณ์ประมาณนี้เลยครับที่นี่คือวัดสว่างอารมณ์แคร์แถวตะบนขุนแก้ว
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก็ไปเจอกับเจ้าอาวาสวัดท่านก็คือ
พระอาจารย์แป๊ะพระครูยะติธรรมานุยุทธ์นะครับ
ท่านเนี่ยก็รอทำพิธีอยู่ที่นี่นะแล้วก็ได้ประกอบพิธีสวดพานยักษ์
เขาบอกว่าเป็นการเคลื่อนย้ายดาวครั้งใหญ่
มันจะส่งผลกระทบกับดวงของแต่ละคน
ใช่ไหมเดือนนี้เดือนมีนา
ว่ากันว่าก็มีอยู่หลายราศีนะที่โดนไปเหมือนกัน
กับการย้ายดาวในครั้งนี้อะสำหรับการทำพิธีในครั้งนี้นะครับ
ก็จัดขึ้นที่บริเวณข้างพระอุโบสถ
ผู้ที่เข้าร่วมพิธีเขาก็จะมีการโยงสายสินสีขาว
คุณเห็นไหมสีขาวแบบนั้นเอามาพันเอาไว้
ที่ศีรษะที่หัวนี่แหละแล้วผูกติดกับยันท้าเวสวรรณ
คุณดูยันนี่เห็นไหมเห็นไหมเขียวเนี่ย
เออ
เป็นยันสีเขียวเนอะแล้วทุกสายทุกเว็บ
เครือข่ายเหมือนใยแมงมุม
เขาบอกว่าจะถูกโยงไปกับประรำพิธี

ความขลังเข้าหาผู้มาร่วมพิธีนั่นเอง
พระสงฆ์ก็จะสวดนพะเคราะห์ให้

บรรยากาศนี่เข้มขังนะสาธุชนมากันเยอะมากเลยนะครับ
เขาบอกว่ามากันเป็นพันคนเลยนะ
พิธีสวดพานยักษ์ในครั้งนี้ก็ได้นิมนต์พระเชตุพลวิมลบังคลารามวัด โพท่าเตียน
ซึ่งเป็นต้นตำรับในการสวดพานยักษ์มาร่วมพิธีด้วยนะ
ความเข้มขังตามตำรับโบราณเลยทีเดียว
นี่เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เขาว่ากันอย่างนั้น
เพื่อเป็นการขจัดปัดเป่าสิ่งอับปงมงคลที่อยู่ในร่างกายล้างอาถรรพ์
สลายสิ่งที่ไม่ดีไม่งามแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บ
ทำให้งานนี้ผมก็เลยไม่ได้ไป

ผมกลัวจะสลายหายไป แต่ผมก็จะไปวันอื่นแหละที่วัดแห่งนี้

ไปได้ไปเจอกับพระอาจารย์แป๊ะเพราะผมนับถือท่าน
แล้วผมเองก็ขออะไรไว้เยอะ

ขอความเป็นสิริมงคลจากพระอาจารย์แป๊ะเอาไว้เยอะ
เราถ้ามีโอกาสเราก็จะไปแต่บางคนมีอาการเนี่ยของขึ้นอย่างที่ผมบอก
พอของขึ้นแล้วยังไงพระอาจารย์แป๊ะท่านได้ปะพรมน้ำมนต์
แล้วไปเจิมหน้าปากหน้าผากให้ถึงที่
แล้วบอกเลยว่าการเจิมหน้าผากของพระอาจารย์แป๊ะนี่
เหมือนกับว่าทำให้อาการของขึ้นพวกนั้นมันหายไปไง
แต่เรื่องที่ดูกันเนี่ยนะคุณผู้ชมนะบอกไว้ก่อนเป็นความเชื่อนะ
ดูแล้วยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการ
รับชมกันด้วยนะครับ พระอาจารย์ใหญ่มาก

จะได้แบบว่าเพียงพอแล้วก็ทั่วถึงกับสาธุชนที่มากันเป็นพัน

เทียนทั้งแท่งก็ลงไปด้วย
เยอะมากนะคะมีโอกาสแวะเวียนกันไปวัดสว่างอารมณ์นะจ๊ะ